คุณผู้ชมค่ะบอกเลยพูดก็ พูดช่วงนี้ กระแสความมูเนี่ยเหมือนมีทางเลือกหลากหลายมากขึ้น บางคนเนี่ยลังเลจะมูดีไม่มูดี ค่ะ อืมมาใช่ อืม
ซุปตาเขามูกันก็พากันตามไปมูนะคะ อย่างคนนี้ก็ตัวแม่สายมูเหมือนกันคุณผู้ชมค่ะพี่ฮายอาภาพรปัง ตั้งแต่ต้นปียันปลายปี ยิ่งปลายปีแบบนี้ เขาบอกเลยว่าต้องเสริมดวงกันหน่อยนะคะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ด้วยความเป็นสิริมงคลนะคะสำหรับพี่ฮายอาภาพร เออเออปังไม่ไหว ค่ะ
ล่าสุดเขาพาคุณแม่ไปจังหวัดนครพ

ร่วมพิธีสวดมนต์ข้ามปีที่พระธาตุพนมวรมหาวิหารค่ะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัด
ไปกับคณะของสินแสเป็นหนึ่ง
อาจารย์เป็นหนึ่งที่ชอบเขียนป้ายใหญ่ว่ารวย
เออนะฮะก็พาข้ามพ้นปีใหม่กันไป
แล้วก็ไปต่อกันที่ลานพญาศรีสัตนคราชค่ะ
ไปร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพจัดพิธีบวงสวงองค์พญานาค

ให้มีความเจริญรุ่งเรืองกันทั่วหน้าเลย
แฟนคลับเข้ามาอนุโมทนาบุญกันเยอะเลยคุณ

เหล่านางรำเขามาร่วมรำบวงสวงนะคะ
นางรำเขาจ้างมาแล้ว

อย่างสนุกสนานไปดูภาพแม่ฮายกันหน่อยจ้า

บอกไปคุณผู้ชมขาบุญใหญ่บุญหนักกลับกรุงเทพมาปังไม่ไหว คุณผู้ชมเห็นบรรยากาศไหมพี่น้องชาวนครพนมเห็นบอกว่าพอเห็นพี่ฮายเขาอยู่ในขบวนรำไงส่งเสียงทักทายกันไม่หายไม่หายบางคน
หยิบมือถือมาถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกกันด้วยนะคะ
บันเทิงไทยรัฐขออนุโมทนาสาธุกับพี่ฮายด้วย
ขอให้รวยปีที่แล้วเฮงแค่ไหน
ปี สองพันยี่สิบสอง นี้ให้เฮงกว่านั้นนะคะเออ ให้เฮงกว่าเดิมร้อยเท่าพันเท่าทวีคูณไปเลยค่ะแม่
ขอบคุณที่สร้างความสุขมาตลอดทั้งปีนะคะ
เธอบอกเลยว่ารำสเต็ปขนาดนี้ไม่ธรรมดานะพี่แจ๊คว่ายังไงบ้าง
ก็เห็นแกถูกลอตเตอรี่อยู่นะคะงวดนี้นะคะเรียกว่าปังจริงคุณผู้ชม